กระบี่นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกคนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามายิงจนเสียชีวิตถึงที่บ้าน
แล้วก็ทิ้งจักรยานยนต์ไว้ขึ้นรถกระบะอีกคันหนึ่งหลบหนีไป
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายคันชิตหอมเดชอายุสี่สิบสามนะครับบ้านอยู่ที่ริมถนนคลองท่อมลำทับตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับในท้องที่สพคลองท่อม
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายคันชิตพาภรรยาขี่จักรยานยนต์กันไปนะครับ
กินขนมจีนที่ร้านประจำนะห่างจากบ้านสักหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็กลับมาที่บ้าน
ขณะที่จอดจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้านมีลูกชายวัยสิบสามปีนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ
อยู่คนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายผมสั้นสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำไม่ปิดบังใบหน้า
จังหวะนั้นภรรยากับลูกชายอายุสิบสามปีเห็นเหตุการณ์ตกใจฮะพากันวิ่งหนีเข้าบ้าน
แล้วก็ยังได้ยินเสียงสามีเนี่ยคือนายคันชิตนะ หันไปคุยกับคนร้ายถามคนร้ายว่าเป็นใครแล้วจะมายิงเขาทำไม
จังหวะนี้คนร้ายยิงใส่หนึ่งนัดนะครับกระสุนเข้าต้นคอด้านหลังสุดล้มลงกับพื้นตอนกำลังจะวิ่งหนีนะครับ
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะฮะแล้วก็ขับหลบหนีไปกระบะคันนี้มันจอดรออยู่ข้างทาง
หนีไปทางอำเภอลำทับ ตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
ผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ที่อำเภอคลองท่อมในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
แต่ว่าเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้เขาเอาไปจำนำไว้เขาไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตามหาต่อว่าจำนำไว้กับใครอะไรยังไง
แล้วใครมาเอารถไปปมสังหารนะครับตั้งไว้สามเรื่อง
คือเรื่องชู้สาวความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย
แล้วคดีนี้ตำรวจบอกว่ามือปืนต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีแน่
ขี่จักรยานยนต์มาทิ้งไว้แล้วมีรถรอรับแล้วก็ไปเลยนะครับ